เหตุเกิดห้าทุ่มครึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับบนถนนสุขุมวิท
ขาเข้าตลาดปากน้ำในอำเภอเมืองสมุทรปราการ
คนบาดเจ็บสามคนคนแรกคือนายสารวุฒิอายุสามสิบปี
คนนี้คือคนที่พกบ้องกัญชามาครับ
อีกสองคนชื่อนางสาวอภัญญาและนางสาวสุพัฒน์สอนครับ
ผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยทำงานเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่ง

แต่จากนั้นไม่นานน่าเศร้าครับคุณผู้ชม
นางสาวอภัญญาที่บาดเจ็บสาหัสหนักกว่าคนอื่นเนี่ย

ในที่เกิดเหตุไปเจอบ้องไม้ไผ่
ไว้สูบกัญชาเนี่ยตกอยู่ด้วยครับ ครับ

เห็นมอเตอร์ไซค์ของนายสารวุฒิเนี่ยขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็วเลย
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตำรวจไล่ตามมาด้วยนะ
มอเตอร์ไซค์ของนายสารวุฒิไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของพนักงานห้างครับ

แล้วตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาก็เป็นตำรวจของสภ.เมืองสมุทรปราการ ครับ
เห็นตำรวจเนี่ยบอกว่าพวกเขาตั้งด่านตรวจอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
นายสารวุฒินี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอด่านปุ๊บตกใจกันสิ
ตกใจเพราะว่ามีบ้องกัญชาเหน็บเอวมา
พอตำรวจเรียกจะตรวจสารวุฒิเร่งเครื่องหนีแหกด่านย้อนสอน
แล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์พนักงานห้างจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
สำหรับร่างของนางสาวอภัญญาเนี่ย ที่เป็นพนักงานห้างผู้เคราะห์ร้ายนะครับ
ญาติก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชโพทองครับ
แม่ของนางสาวอภัญญาก็บอกว่าจริงเนี่ยคุณแม่เคยเตือนให้ลูกสาวระวังเรื่องขับรถตอนกลางคืนแล้วนะ
เนื่องจากว่าลูกสาวเข้าเวรเลิกดึกทุกวันเลย
ตอนนี้ที่สงสารที่สุดคือหลานสาวครับ
หลานสาววัยหกขวบซึ่งเชื่อว่าเป็นลูกของนางสาวอภัญญานี่แหละ
ชื่อน้องข้าวหอม โอ้โหแล้วพอน้องเขารู้ว่าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว
น้องร้องห่มร้องไห้บ่นคิดถึงแม่ตลอดเวลาเลยครับ
แต่อยากให้รับผิดชอบกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าลูกสาวเธอไม่ได้ทำอะไรผิด

คือลูกสาวของแม่ก็ขับรถตามปกตินะครับ
แต่ว่าช่วงกลางคืนเท่านั้นเองแต่มาเจอ

แต่คือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่รอดก็โอ้โห

แต่ถ้าเกิดว่าเขายังดีขึ้นมา
เราก็ต้องมาคุยกันว่าจะเอายังไง
เพราะอันนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกแม่
พอเขาหนีมาอย่างนั้นแล้วเขาเขาย้อนสอนมานะ

แต่จะผิดในกรณีอะไรนี้เราไม่รู้แล้วเขาจะหนีอะไรมาเราก็ไม่รู้
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อาการของคนเจ็บอีกคนนึงก็คือนางสาวสุภัสสรที่เป็นพนักงานห้างตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ว่ายังรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลส่วนทางคดีครับตำรวจยังสอบปากคำนายสราวุธที่ขี่มอเตอร์ไซค์แหกด่านมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็อาการสาหัสเหมือนกันเป็นตายเท่ากันเลยนะครับ